ถามกันมาบางคนบอกว่าจะพาไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหน
เดี๋ยวผมพาไปกินนี่ดีกว่าไปกินข้าวต้มนักเลง

รู้จักไหมข้าวต้มนักเลงอะ ไม่ใช่ข้าวต้มนักเลงก็คือข้าวต้มกุ้ย ต้องถลกแขนเสื้อไหม
แม่เดี๋ยวฉันจะเป็นนักเลงตอนนี้เลย ข้าวต้มกุ้ย
ทำไมถึงเรียกว่าข้าวต้มกุ้ยเดี๋ยวมีที่มาที่ไปด้วย
แต่พาไปทานหน่อยข้าวต้มร้านนี้ถูกมากกับข้าวจานละเท่าไหร่สิบบาท
ถูกมากเลยข้าวต้มกุ้ยที่นี่นะครับชื่อร้านคนทำกินข้าวต้มกุ้ยครับ
ตั้งอยู่ที่ตำบลพระปฐมเจดีอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
ร้านนี้เขาบอกว่าเด็ดและดังมากแล้วก็ขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อย
ไม่ว่าจะเป็นเมนูต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา

เออก็ช่วงนี้ดูโฆษณาเยอะคุณผู้ชมสังเกตได้นะทำไมถึงเป็นร้านดัง
เพราะว่าโต๊ะเต็มโต๊ะเต็มไม่ได้มีโต๊ะเต็มคนเต็มด้วย

คนเต็มโต๊ะ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นราคาคุณเห็นจานแบบนี้คุณคิดว่าราคาเท่าไหร่

เฮ้ยบางที่ห้าสิบหกสิบแต่ที่นี่ขายแค่สิบบาท

กับข้าวเขาว่าจานละสิบบาท แล้วข้าวต้มขายเท่าไหร่รู้ไหม
แต่ก่อนขายถ้วยละบาทเดี๋ยวนี้เพิ่มมาอีกเป็นถ้วยละสองบาท

ส่วนคนนี้คือเจ้าของร้านเฮียอ้วน

เขาก็เล่านะครับว่าเมื่อสิบเจ็ดปีก่อนเนี่ยนะเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่
แวะทานอาหารริมข้างถนนแห่งหนึ่งซึ่งมีราคาถูกมาก
ขายแค่ราคาสิบบาท ได้แนวคิดมาเลยกลับมารีบฟ้องเมียเลย
เมียจ๊ะเมียจ๋าเฮียอ้วนเนี่ยอยากจะเปิดร้านขายข้าวต้มกุ้ยจานละสิบบาท
จะทำได้ไหมจ๊ะ เมียก็อนุญาตแล้วก็ส่งเสริมเป็นอย่างดี จ้ะ
เฮียอ้วนนั้นฝึกปือฝีมือในการทำงาน
แล้วก็เปิดร้านขายข้าวต้มกุ้ยกับข้าวเนี่ยนะเนี่ย
อย่างที่บอกผักบุ้งไฟแดงสิบบาทโอ้โหสุดยอดเลย
แล้วก็รสชาติดีเลิศประเสริฐศรีอร่อยมากที่จังหวัดนครปฐม
เพราะว่าถูกใจตั้งแต่ระดับนักเรียนนักศึกษาชาวบ้าน
จนถึงนักธุรกิจต้องมาริมลองมากินกันที่นี่นะครับ
เขาบอกเลยนะครับว่าเข้าใจมากเลยสำหรับคนในยุคนี้สมัยนี้
ข้าวของแพงอาหารการกินก็ราคาสูง
ถูกต้องแต่เขายังขายเหมือนเดิมคือจานละสิบบาทเรื่อยมา
แต่อย่างที่ผมบอกคือข้าวต้มเขาขอเพิ่มอีกนิดนึง
จากแต่ก่อนขายถ้วยละบาทเป็นถ้วยละสองบาท

ลองฟังเสียงเขาหน่อยไหมว่าทำไมทำไมเขาถึงใจดีขนาดนี้
ก็ช่วงนี้ช่วงเศรษฐกิจไม่ดีผมว่าทองราคานี้ตลอดอะลูกค้าบางคนก็ถามว่าจะขึ้นราคาไหมบอกว่าไม่ขึ้นหรอกเพราะราคาที่ผมก็ขายแล้วผมก็อยู่ได้ ไม่มีหนี้มีสินผมก็อยู่ได้แล้วก็เอาอย่างนี้ตลอดไป โอ้โหถูกใจถูกใจ
เป็นไงสิบบาทไม่มีหนี้สิน
ขายแบบผมอยู่ได้เขาอยู่ได้ผมก็สบายใจ
ก็ทำแบบนี้ไปตลอดด้วยดิฉันถูกใจมาก
อยากไปทานไหมคุณนิวนาวคุณผู้ ชมอยากจะไปแน่ๆด้วยล่ะ อยากสิคุณคะให้คุณ ชนะ พาไปเลย
เพราะฉะนั้นย้ำอีกครั้งนะครับร้านอยู่ถนนข้างวัง
ก่อนถึงศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูทรภาคเจ็ดตำบลพระปฐมเจดี
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม
เปิดในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก็แน่นอนช่วงเย็น
ไปจนถึงสี่ทุ่มใครไปไม่ถูกโทรไปสอบถามเอา
อีกหมายเลขหนึ่งเผื่อโทรไม่ติดอีกเบอร์หนึ่งอาจจะแบตหมด
อิ่มอร่อยนะกินข้าวต้มกุ้ยแล้วก็มีข้าวสวยด้วย
เนี่ยเออเลือกเลยตามใจชอบ
แล้วถ้ากินข้าวต้มนะกินผัดผักบุ้งไฟแดงนะ
เมื่อกี้เห็นอะไรหมูกรอบนะหมูกรอบคณะหมูกรอบนะ
มีไข่เจียวนะมีต้มยำคุณผู้ชม
แล้วสิบบาทคุ้มเกินคุ้มจริง
ผมจะบอกอย่างหนึ่ง คุณผู้ชมถ้าคุณจะไปทานข้าวต้มกุ้ย อะไร
แบบนี้แล้วก็สิ่งที่ต้องสั่งเลย
เพื่อที่จะพิสูจน์ว่าร้านนี้อร่อยไม่อร่อยนะ ผัดผักบุ้งไฟแดง ก็คือ
มันเป็นเมนูที่แบบว่าทุกร้านที่เปิดร้านข้าวต้มกุ้ยเนี่ย
ต้องต้องทำให้อร่อย เออเป็นเมนูประจำ
อร่อยหมดเลยแล้วก็ข้าวต้มกุ้ย
หลายคนงงทำไมเขาต้องกุ้ยอะมันมันกุ้ยเหรอมันทำไมมันนักเลง ไม่เกี่ยวคือแต่ก่อน นักเลงหรือยังไง
แต่ทีนี้สมัยก่อนคือภาษาไทยกับภาษาจีนมันต่างกันใช่ไหม
ก็เลยมีความแปลงความเพี้ยนนิดนึงจนกลายมาเป็นข้าวต้มกุ้ยในปัจจุบัน

ข้าวต้มกุ้ย โอ้อย่างนี้นี่เอง ใช่
กุ้ยกุ้ยข้าวต้มกุ้ย
เป็นคนหล่อดูดีมีความรู้มากเลยนะคะ
สบายเจ็บกว่านี้ก็โดนมาแล้ว
แต่ก็ทนมันได้ทุกทีทุกที